ส่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องของผัวผัวเมียเหมือนกันค่ะ
คือสามีพระยาเขาเลิกรากันไปนานแล้วนะคะ
แต่ตัวอดีตสามีก็พยายามที่จะไปตามง้อไปราวีไปถึงบ้านพ่อตา
แล้วไปไม่ไปดีไปเมาอารวาสเอาค้อนไปทุบรถจักรยานยนต์พ่อตา

น้องเมียบอกไม่ไหวแล้วอารวาสแบบนี้เอาไม้มาตีหัวซะเลย

เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นายธีรพงศ์จันทองอายุยี่สิบห้าเนี่ยนั่งหัวแตกอยู่เนี่ยค่ะ
ถูกตีด้วยไม้นะคะนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
ทีมกู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐก็ช่วยประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
นายเจริญขุมทองกระจ่างอายุสี่สิบหกปีเจ้าของบ้านค่ะ
ก็เล่าว่านายธีรพงศ์เป็นอดีตลูกเขย
ที่ก็มาตามต่อแยตามหึงหวงลูกสาวของนายเจริญน่ะนะคะ

คืนวันจันทร์ที่ผ่านมานายธิรพงศ์เมามาเลย
อารวาสทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็เอาค้อนอะ
ทุบรถจักรยานยนต์ของพ่อตาจนพังเสียหาย
พ่อตาบอกว่าตอนนั้นก็ยอมนะไม่แจ้งความไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร
ไม่จบ ช่วงเย็นเมื่อวานมาอีกเมามาอีกเหมือนเดิม
นายธีรพงศ์แวะมาที่บ้านของพ่อตาอีกรอบนึง
นายวงศกรขุมทองกระจ่างอายุยี่สิบ
ก็เป็นลูกชายของนายเจริญเจ้าของบ้านนะคะ
เอาไม้ฟาดหัวเลยนายจิรพงศ์ก็หัวแตกนั่งอยู่หน้าบ้านแบบนี้
ค่ะ เอาค้อนที่บ้านผมอะทุบรถผม
จักรยานยนต์ แล้วก็เกิดความเสียหายก็

ก็เลยต่อยกันต่อยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

นานแล้วแต่เวลาเขาเมาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยผม

ทีนี้มันทำให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วพื้นเราก็

เพราะว่าเราอยากให้มันเลิกแล้วต่อกัน

เราซ่อมได้ไงมันซ่อมได้นี่เราเห็นเขาเจ็บเยอะ

แต่ว่านายเจริญพ่อตาก็เป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ

แล้วก็นำตัวนายธีรพงศ์ส่งโรงพยาบาล

อืมคือความจริงแล้วไม่มีสิทธิ์ไปต่อแยอะไรเขาเลยนะ

กลายเป็นว่าครอบครัวนี้เขาก็ต้องอยู่อย่างหวัดระแวง

หายเจ็บออกจากโรงพยาบาลมาก็ไม่รู้ว่า อ่า ไม่รู้จะยังไงเออจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้